จะบอกนะว่าการขายสารพระภูมิเนี่ยรายได้ดีมากมาฟังว่าเดือนหนึ่งเขาได้เท่าไหร่
พี่กระลอกเล่าให้ฟังบันเทิงไทยรัฐนะคะ ฟังว่าที่หันมาจัดธุรกิจขายศาลพระภูมิเนี่ยเพราะว่าเฮียเนี่ยทำรายการ

สารพระภูมิค่ะก็มีตั้งแต่ราคาหลักพันไปปลาย
จนถึงหลักแสนนะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นแบบว่ารูปทรงที่มัน ทันสมัยมากขึ้น พระภูมิมินิมอล
คุณผู้ชมค่ะก็นี่แหละแบบหน้าห้างดังหน้าห้างดังหรือแบบในบ้านเนี่ยก็มีเหมือนกันคุณผู้ชม
ถามว่าพี่พี่พี่กระลอกพี่ต้องมูต้องไหว้ขอพรอะไร
ได้รับผิดชอบไปตั้งศาลพระภูมิเหมือน พรหมเขาเหมือนพราหมณ์เขา ใช่ ดังนั้นเขาก็คือขายปกตินั่นแหละถ้าจะมูก็มูก็ไหว้ปกตินั่นแหละคุณผู้ชม อ๋อไม่ใช่พราหมณ์อ๋อไม่ใช่พระ พราหมณ์ตรง นั้น ค่ะ

มันเป็นของใหม่มันก็เลยไม่มันไม่มีอาถรรพ์อะไรหนู
คือบางทีของมันเยอะเราก็ฝุ่นฝนมันเยอะ

ว่าศาลทรงนี้มันเป็นทรงพระปรางทรงเจดีย์

สารพระภูมิสารเจ้าที่สวยหรือว่าเป็นสารเทวาลัย

คือ สารเทวาลัยที่อยู่หน้าห้างแกเล่าให้ฟังอะ นี่ไง

มันจะไม่ได้รายได้แบบเดือนละเป็นแบบหลายล้านยังไง

ต้องยอมรับนะว่ามันรุ่งจริง
ส่วนน้องรักค่ะคุณบอลเชิญยิ้มค่ะ
หลังจากประจนดราม่ากับโชครถแห่แบบหนักหน่วง
ตอนนี้ค่ะกลับมาโอเคแล้วค่ะไม่เครียด
แล้วพี่กระรอกเองก็มีแพลนจะไปแจมทัวร์คอนเสิร์ต

คือเรื่องมันจบไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรต้องเครียดแล้วล่ะ
ต้องไปแจมเล่นกับแกบ้างไหม

แต่ตอนนี้เขายังรับงานคู่ของเขากันอยู่